ไปดูเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนมีให้ดูทุกวัน
วันนี้คือจักรยานยนต์กับรถยนต์คือรถยนต์เบี่ยง
เบี่ยงจะเปลี่ยนเลนปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์รีบมาเลย
มีการกดแต่ใส่กันคราวนี้เป็นเรื่องสิครับคุณผู้ชมดูคลิปก่อน
โอ้โห เป็นฟองเลย กล้องหน้ารถยนต์ของนายนิธิพัฒน์สีเหลืองสวัสดิ์
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถยนต์นะจับภาพผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่บี้มาปาดหน้ารถเขาถึงสองครั้ง
ครั้งแรกมีตำรวจจราจรมาเป็นกรรมการระงับเหตุ
ขี่ตามมาแล้วใช้เท้าถีบกระจกข้างคนขับ
นายนิธิพัฒน์คนขับรถยนต์เล่าบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเดือนแล้วล่ะพี่นะ
ขับรถยนต์จากพระรามเก้าขึ้นทางยกระดับรามคำแหงมุ่งหน้านู่นน่ะ
ทางนู้นไปมีนบุรีนะครับ
ช่วงเลิกงานรถติดนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาจะเปลี่ยนเลนอะนะ
แต่รถจักรยายนแทรกมาอย่างเร็วแล้วกดแต่ใส่กัน
อกจากนี้รถจักรยานยนต์ยังขี่มาขวางหน้าชะลอเบรกชะลอเบรกชะลอเบรก
พยายามจะหาเรื่องขนาดมีตำรวจจราจรมาห้ามแล้วก็ยังไม่จบ
ยังตามมาขวางมาทุบรถมาด่าทอแต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรไปนะ
ก็มีการกดแตร่ใส่กันเฉยไม่คิดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์จะตามมา

คือตอนนั้นเราก็มีผมมาเข้าเลนแล้วคือเขาก็บีบแต่แล้วผมก็บีบ
กลับก็มีแค่นั้นจริงที่มันเริ่มทุกอย่างคือเขาเริ่มบีบก่อนแล้วผมก็บีบกลับ
ถ้าเกิดแบบเขาจะไปทำกับใครอีกหรือเปล่า
หรือว่าถ้าเกิดอนาคตถ้าเกิดเขาเจอคนที่มีอาวุธเหมือนกันเนี่ย
มันก็จะเป็นเหตุบานปลายกันมากกว่านี้หรือเปล่า
ซึ่งก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แบบว่า เรียกว่าตื่นตัวในการทำคดีนี้หน่อย
เพราะว่ามีเพราะผมให้ทุกหลักฐานทุกอย่างแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคนขับรถยนต์ในพี่คนนี้
เขาไปแจ้งความไว้ที่สนหัวหมากนะ
เพราะรถยนต์เขาสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำลาย

ตำรวจงานจราจรบอกว่า ออกหมายเรียกไปแล้ว
ส่งไปทางตามภูมิลำเนาที่บางซื่อ
แต่ไม่มีคนตอบรับก็เลยติดต่อไปหาญาติ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกอีกครั้ง

ซึ่งความผิดเบื้องต้นเนี่ยมีความผิดฐานกันโชคคมคู่

ก็เรื่องการหยุดรถบนทางโดยไม่มีเหตุอันสมควร
ยังไงก็ตามต้องรอสืบสวนข้อมูลจากผู้ก่อเหตุก่อนนะครับ
จะได้รับฟังข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายครับ ค่ะ